ป๋ออย่างที่ทราบกันนะคะช่วงนี้
หลายคนหลายบ้านเรียนออนลงออนไลน์ลูกเรียนกันหมด

แจ๊คตอนนี้พี่แบบเป็นครูได้เลย

ทำมาติดอกติดใจจะเล่นกันเป็นจริงจังจะซื้อคาราโอเกะจะซื้อไมค์เครื่องใหม่เครื่องใหญ่ให้เลย

อนะคะส่วนเรื่องละครนะคะพี่ป๋อบอกว่าตอนนี้ก็ถ่ายค้างไว้สองเรื่อง

ก็เดี๋ยวค้างคาไว้เดี๋ยวคลายล็อกเดี๋ยวได้กลับมาถ่ายแน่นอน

กับลูกจนพี่เริ่มเข้าใจแล้วเลขปหนึ่งปสองพี่มั่นใจมากว่าพี่แม่นมากเลยตอนในช่วงนี้ เรียนกับลูกไปพร้อมๆกันเลยเก็บแผ่นดินนะครับแล้วก็คู่เวรสองเรื่อง ค่ะ
ทางช่องสามใกล้ปิดทั้งสองเรื่องใกล้ on air ทั้งสองเรื่อง
หลังจากถ้าได้ถ้าได้ถ่ายจนจบเนี่ยคิดว่าเดี๋ยวได้ดูงานสองเรื่องติดต่อกันเลยเลยทีเดียว
ชื่อละครนะคะคู่เวร

ไม่ได้ว่า ไม่ได้ด่าใคร ฉันร้อนตัวยังไงไม่รู้เออ
แต่ว่าแต่เมื่อสักครู่นะคะที่เสียงร้องเสียงคุณเอ๋เสียงดังกว่าคุณป๋ออีกนะ
ถ้าทางคนที่ชอบน่าจะเป็นแม่เอ๋ซะละมั้ง
ก็ถือว่าเป็นครอบครัวหันศามีความสุขกันดีนะคุณผู้ชมนะ